ในบ้านคุณมีคนสูบบุหรี่หรือเปล่าหรือตัวคุณสูบบุหรี่หรือเปล่า
อยากเลิกบุหรี่ไหม องค์การเภสัชครับ
เขาวิจัยและพัฒนายาเลิกบุหรี่ตัวใหม่มาแล้วก็จะวางจำหน่ายได้เมื่อไหร่

ประมาณ สิบสอง ล้านบาทครับ ส่วนคำถามว่าจะเริ่มจำหน่ายได้เมื่อไหร่ มกราคมปีหน้าปี หกเจ็ด ครับ เรื่องนี้ต้องเตือนครับ โดยกรมอุตุนิยมวิทยา
ประกาศเตือนคลื่นลมแรงและฝนตกหนักถึงหนักมาก
โดยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง
ปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ทำให้เกิดคลื่นลมค่อนข้างแรงโดยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับในภาคตะวันออกและภาคใต้
จังหวัดก็คือทั้งชนบุรีระยองจันทบุรี
ตราดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล
โดยอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
น้ำล้นตลิ่งและดินโครนถล่มต้องระวังไว้ด้วยครับ
ประชาชนในพื้นที่ สิบ จังหวัดนี้ให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
วันนี้หลายพื้นที่เนี่ยอาจจะมีน้ำประปาไหลอ่อนนะเตรียมสำรอง

โดยการประปานครหลวงได้แจ้งปิดประตูน้ำท่อประธาน
บริเวณคลองชวดลากข้าวถนนกิ่งแก้วตั้งแต่สี่ทุ่ม
ของคืนที่ผ่านมาจนถึงตีห้าเช้าวันนี้
ทำให้พื้นที่ถนนบางนาตราดช่วงคลองบางแก้วใหญ่ถึงคลองบางพลีน้อย
ถนนวัดศรีวารีน้อยถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
ถนนกิ่งแก้วเทพารักษ์จะมีน้ำประปาไหลอ่อน

แล้วช่วงสิบโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงวันนี้
มีการปิดประตูน้ำท่อประธานบริเวณคลองอ้อมและคลองลำตีนก
จังหวัดสมุทรปราการเพื่อทำการเปลี่ยนประตูน้ำ
ทำให้ถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยปีน้ำไหลอ่อนจนถึงไม่ไหลเลย
ส่วนสี่ทุ่มคืนนี้ถึงตีห้าพรุ่งนี้ครับจะมีการซ่อมท่อประธานที่คลองบ้านม้าสอง
ทำให้ถนนรามคำแหงตั้งแต่ซอย เก้าสิบเจ็ด ไปจนถึงซอย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และซอย หกสิบสี่ทับหนึ่ง ถึงซอย หนึ่งร้อยสิบสอง น้ำไม่ไหลนะครับ